ยังคงตามกันต่อนะครับสำหรับภารกิจในการค้นหาตัวนายสุกเกษมนะหายไปเป็นวันที่แปดแล้ว
หายไปขณะที่ไปเก็บพึ่งนะรังพึ่งหลวงนะครับในเขานางนอนนะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไปกับลูกเขยรวมทั้งเพื่อนด้วย

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหแบ่งทีมกันออกไป

แล้วก็เป็นเหวลึกใช่ไม่รู้ว่าตอนที่วิ่งไปเนี่ย

ใช่ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะอยู่ที่บริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลกรุหยันนะครับที่อำเภอทุ่งใหญ่
วันนี้ทางจังหวัดเองก็มีการต้องต้องตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมาเลยครับ
เป็นศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินค้นหาและกู้ภัยคนหายอย่างเป็นทางการ
เพื่อเป็นการจัดระเบียบการจราจรบนเขานางนอน
รวมไปถึงการจัดระเบียบเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่ต้องการจะขึ้นไป
ทุกคนที่ขึ้นไปต้องลงทะเบียนก่อนเพื่อรับบัตรแล้วก็สามารถขึ้นไปได้
ทางจังหวัดเองมีการประสานขอจัดตั้งโรงครัวพระราชทานด้วย
โดยได้รับการสนับสนุนจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรนะฮะที่อำเภอทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งสงนะครับ
มาจัดตั้งเป็นโรงครัวพระราชทานบริเวณศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้วย
เพื่อเป็นการแจกจ่ายเสบียงอาหารให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสาที่ไปร่วมภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายในครั้งนี้
ส่วนในพื้นที่เขานางนอนเองก็มีการจัดให้เป็นกองบังคับการส่วนหน้า มีในอำเภอนะพร้อมกับทหารจากกองทัพภาคที่สี่
เจ้าหน้าที่ปพทุ่งใหญ่อาสาสมัครกู้ภัยทุกหน่วยงานครับรวมทั้งชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
ระดมกำลังการค้นหาตัวนายสุกเกษมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หลงหายไปในเขานางนอนร่วมแปดวันแล้วนะครับ
ก็มีการแบ่งกำลังกันออกเป็นสามชุดนะคือชุดค้นหาสองชุดแล้วก็ชุดเผชิญเหตุหนึ่งชุดเป็นการปรับแผนเดินเท้าค้นหาบนเขาบางส่วนแล้วก็เน้นกำลังเข้าไปในพื้นที่แนว ราบเชิงเขา
เนื่องจากว่ามีการสันนิษฐานว่าแปดวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้สูญหายอาจจะไปนอนหมดสติอยู่ที่ร่องน้ำหรือเปล่า
ร่องน้ำร่องเขาหรือเปล่าตามที่ราบหรือเปล่านะซึ่งอยู่บนล่าง จุดข้างล่างของเขานางนอนนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรายังคงตามติดกันอยู่ในพื้นที่คือคุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับ
รายงานบอกว่าวันนี้เนี่ยนายก็ยังคงมีชาวบ้านครับเดินขึ้นไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันตั้งแต่เช้าเลย
หลังจากที่เมื่อวานก็มีสามเณรรูปหนึ่งไปทำพิธีบวงสวงครับแล้วก็ทำนายว่าจะพบตัวนายสุกเกษมในช่วงบ่ายของวันนี้
ก็รอดูอยู่แต่ก็ยังไม่เจอนะฮะยังคงไร้ร่องรอยอยู่ แล้วผู้สื่อข่าวเนี่ยไปพบกับคุณลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่ง
หลงป่าเขานางนอนมาแล้ว คุณลุงเขาบอกว่าเขาเชื่อเรื่องอาถรรพ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่นางนอน
เพราะเคยเจอกับตัวมาก่อน ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
เจ้าพ่อปู่โสมไปทรงเข้าทรงร่างเพื่อไปทรงร่างเพื่อนของคุณลุงแล้วบอกว่า
ให้ลุงกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยขึ้นไปหาสมุนไพรเก้าชนิดบนเขาเพื่อเอามารักษาคน
คุณลุงกับเพื่อนสามคนก็เลยขึ้นไปบนเขาตามคำบอกของร่างทรงนะครับขึ้นไปบนเขานั้นเนี่ย
แล้วก็หลงอยู่ในถ้ำนางนอนสามวันสามคืนครับ ตอนอยู่บนเขาคุณลุงกับเพื่อนพูดภาษาอิสลาม
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้พูดไม่เป็น แต่ทำไมถึงพูดได้ก็งงอยู่เหมือน ค่ะ
ที่เจ้าแม่นางนอนจะดนใจให้ชวนเพื่อนขึ้นไปเนี่ยนะเป็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยขึ้นมา
เพราะว่าเจ้าแม่นางนอนเนี่ยจะเข้าทรงร่างนะลุงก็เลยชวนเพื่อนผู้หญิงสองคนขึ้นไป
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายไปด้วยอีกสี่คนรวมเป็นเก้าคนขึ้นไปบนเขาปรากฏว่าพอขึ้นไปนะครับ
จากคนที่เป็นคนปากใต้อะฮะพูดภาษาใต้ได้แต่พอลงมาเนี่ยพูดใต้ไม่ได้อืม
กับเพื่อนกลายเป็นคนพูดภาษาใต้ไม่ได้ แล้วก็พูดไม่ได้อยู่เก้าปี
มาพูดได้อีกทีหนึ่งตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ นะครับเคยพูดกับพูดไม่ได้ ค่ะ
เพราะว่าบริวารของเจ้าแม่นางนอนเนี่ยไปเข้าฝันว่าจะไปแล้ว
ผ่านมาเก้าปีเอาไปฟังเสียงของคุณลุงเขาเล่ากันหน่อยนะฮะ
ไม่นั่งนอนกับปูโจม ก็ต้องการมารักษาคน คือให้ลุง ขึ้นไปแล้วไปลงอยู่บนผาสามวันสามคน ไปเอายามาสมุนไพรเนี้ยบ้านเราเนี้ยมาต้มรักษาคน แล้วตอนไปลงอยู่กี่วัน สามวันอยู่ที่มวยไปกินน้ำในห้วยนะ
ช่วงนั้นลุงแรงตายโกนตัวขึ้นบกขึ้นไปเลยลุงกลับมาเล่นกลาง
เลขหลังเก้าปี แล้วใส่เร่งไม่ได้เร่งภาษาใต้ไม่ได้อะ
มันไม่ได้นี่แรงตายนี่แรงไม่ได้เรามันลินไปนู่นเลย
ไม่เชื่อตัวตัวตัวผม
ผมเปิดไม่ต้องมาพูดแบบนี้
คนในพื้นที่ก็มีในเรื่องของความเชื่อไง
คือก่อนหน้านี้เชื่อว่าเจ็ดวันน่าจะเจอ

คุณผู้ชมเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะพอเขาไปเจอเรื่องเหล่านี้มากับตัวเอง
ก็เลยไปสร้างสาราเอาไว้นะให้กับเจ้าพ่อปลูกกับเจ้าแม่นางนอนในถ้ำนะฮะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าไอ้สาราที่ทำไว้มันพังหรือยังหรือยังอยู่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ส่วนนายสุกเกษมที่หลงป่าเนี่ยลุงเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่นางนอน
แต่ก็ไม่ขอคาดเดาอะไรเพราะว่าเพื่อนของลุงที่เป็นร่างทรงเป็นร่างทรงพ่อปู่ก็เตือนว่าอย่าไปยุ่ง
หลังจากที่รู้ข่าวก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ากลัวจะถูกเข้าทรงเหมือนกันนะครับ
สำหรับการค้นหาเนี่ยนะฮะวันนี้ต้องยุติค้นหาไปตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมา
ทางด้านในอำเภอก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงเดินหน้าค้นหาต่อ
เนื่องจากว่าสันนิษฐานว่าผู้สูญหายยังอยู่ในพื้นที่แต่ว่าน่าจะไม่สามารถช่วยตัวเองได้
อาจจะหมดสติหรือว่าเป็น บาดเจ็บหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
พร้อมประสานไปยังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ตรวจเช็คว่ามีใครพบคนสูญหายในพื้นที่รอบนอกหรือไม่
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้ชาวบ้านด้วยถ้าพบคนสูญหายรีบแจ้งไปยังศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินที่ทำการบริหารส่วนตำบลกรุหยันอำเภอทุ่งใหญ่ทันที
อำเภอทุ่งสงศ์นะฮะก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางครอบครัวก็ยังมีความหวังนะคะ
ยังเชื่อว่าผู้ที่สูญหายน่าจะยังคงปลอดภัยดี ใช่ครับ